พอดีบังเอิญน้องสาวก็มีฟาร์มอยู่แล้ว
สมัยก่อนน้องสาวเขาช่วยแจกเนื้อจระเข้
คือทำเสร็จก็แจกเพราะว่าน้องก็ขายหนังอยู่ช่วงนั้น
แล้วก็มาลองตุ๋นดูเราทานได้เราทำน่าจะทำได้

หมูตวงมันมีทุกอย่างเราก็เอามาให้ได้ทุกอย่างเลย

เพดานหมูมันคล้ายปลาหมึกมันจะกรุบนะคะ
เราสั่งมาจากไอ้บอเกษตรกำแพงแสนโคขุน อ๋อโคขุนกำแพงแสนก็ดังแล้วนี่ ใช่ไหม ใช่ ใช่ อร่อยเหมือนกันทุกอย่างครับ สนับสนุนโดยอีกขั้นของ Smart Eco Car ใหม่ Mitsubishi Attrage สวัสดีเหล่าคน
รักเส้นทุกๆคนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมารายงานตัวอีกเช่นเค

ดาห์ที่แล้วที่เราได้ไปเย็นชุ่มฉ่ำกับ
กองทัพเมนูเส้นคลายร้อนจากย่านสุขุมวิทอย่างเมนูขนมจีนซาวน้ำที่ร้านต้นเครื่อง เมนูฮิยาชิโซบะและชิ
เซ็นฟูโซบะจากร้านแกรนราเมน
และเมนูเน่งมะย่อนจากร้านยูเรกวานกันมาแล้ว
สำหรับเสาร์นี้นักเล่าเส้นของเราจะพาคุณผู้ชม
เดินทางไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดนครปฐมกันค่ะ
ว่าแต่ไปทำงานแล้วทำไมถึงได้หอบฮิ้วขนมนมเนย

หรือว่าจะเอาไปฝากทีมงาน
แหมน่ารักจริงเลยนักเล่าเส้นของเราเนี่ย
ว่าแล้วก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าทุกการเดินทางของคุณน็อตก็ต้องมีรถคู่ใจคันเก่งคันนี้
ที่จะพาออนทัวร์ไปยังจุดหมายปลายทางได้ทุกที่
เพราะไม่ว่าจะขับขี่ไปที่ไหนก็ดึงดูดทุกสายตา
ด้วยดีไซน์ภายนอกสดสมาร์ท
ส่วนภายในก็ดีไซน์เรียบรู้มีสไตล์
ห้องโดยสารก็กว้างขวาง
เรียกว่าขับขี่สนุกนั่งก็สบายดูดีทุกด้าน
แบบนี้จะไม่ให้คุณน็อตเขาหลงเลิฟได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ
ขับรถฟังเพลงเพลินก็ถึงนครปฐมซะแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปเตรียมความพร้อมเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติของวันนี้กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ

ไม่ได้ตามจับโปเกมอนเลยนะ ไม่ได้จับเลยจริงๆจริง
จริงเนี่ยกำลังหาข้อมูลร้านเส้นในจังหวัดนครปฐมให้คุณผู้ชมอยู่

หาร้านเส้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้จะเป็นเมนูเส้นแปลก
รับรองว่าแต่ละเมนูเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยได้ทดลองทานทดลองชิมกันเลยทีเดียวนะครับ
อย่างที่บอกนะครับเรื่องเส้นต้องยกให้เราครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มออนทัวร์กันที่จังหวัดนครปฐมพร้อมกันเลยครับ
พี่น็อตครับ ตรงนั้นมีปิกาจู ตรงนู้นน่ะ ตรงไหน ไหน
การ on tour ของเราในวันนี้ขอบอกเลยว่าวาไรตี้สุดๆ เพราะเราขนมาทั้งเมนูแปลกเมนูเด็ด และเมนูเก๋ไก๋ถูกใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียว
เริ่มด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อจราเข้เจ้าเดียวในนครปฐม

มาแบบคับชามแต่ราคาสบายกระเป๋าจากร้านตึกส้ม

เมนูเส้นสุดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนเพดานหมูธรรมดา
ให้กลายเป็นไอเทมสุดฮิตจากร้านเชลไม่เคยชิม
เมนูเส้นหม้อไฟที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อโคขุนชั้นเลิศ
ซึ่งเขารับประกันว่ามีเมนูเส้นแปลกใหม่ให้เซอร์ไพรส์ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนี้อย่างแน่นอนค่ะ
พร้อมที่จะลุยกันหรือยังคะเด็กเส้นทั้งหลาย
ถ้าพร้อมแล้วก็กระโดดขึ้นรถ
แล้วไปออนทัวร์ทั่วเมืองนครปฐมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้นะครับผมจะขอพาทุกคนนะครับไปเปิดประสบการณ์การทำเมนูเส้นใหม่ใหม่นะครับ
เมนูที่ทุกคนคาดไม่ถึงนั่นก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อจราเข้ตุ๋นครับ
หน้าตารสชาติของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เนื้อตุ๋นหน้าตาน่าทานนี้เป็นเนื้อของจระเข้จริงๆ
แต่ที่มาที่ไปของการนำเนื้อจราเข้มาใส่ในก๋วยเตี๋ยวนี้จะเป็นยังไง
ฟังจากปากเจ้าของไอเดียนี้กันเลยดีกว่าจ้า

กำลังจะหั่นเนื้อจระเข้ค่ะ
นี่เนื้อจราเข้เหรอ มันมันเหมือนเนื้อไก่เหมือนกันนะป้านะ ใช่ค่ะ เหมือน

มันคล้ายเลยสีคล้ายเนื้อไก่เลยนะ
แล้วนี่เป็นเนื้อส่วนไหนของจราเข้เนี่ยเนื้ อส่วนที่ลำตัวเลยค่ะ
มันเป็นเป็นส่วนนะคะมีไอ้ส่วนที่อร่อยที่สุดคือส่วนป้องกัน
แต่ส่วนนี้คือส่วนที่เรามานำมาตุ๋น
คือเนื้อแต่ละส่วนของจราเข้เนี่ยก็จะทำเมนูอาหารที่แตกต่างกันไป แตกต่างกันไป

ลักษณะของเนื้อจราเข้เวลากินเข้าไปมันคล้ายกับอะไรเอาใกล้เคียงที่สุด
บางครั้งมันคล้ายกับไก่อะค่ะแล้วมันมันกึ่งระหว่างหมูกับไก่นะคะ
แต่ว่าของเราเนี่ยคือเนื้อจราเข้มันจะไม่มีคอเลสเตอรอลมันไม่มีไขมันเลย
จราเข้ไม่มีไขมันมีแต่กล้ามเนื้อล้วน

ปกติแล้วเนื้อจระเข้มันก็มีหน่อยจะมีกลิ่นของเขา
เราอยู่ที่วิธีการที่เราจะทำไงไม่ให้มัน
ดับกลิ่นมันได้ใช่ไหมอะมาดูวิธีการอันนี้ตุ๋นจราเข้เป็นจราเข้ตุ๋น
ขอหั่นจราเข้ไว้ก่อนนะคะนี่เป็นเป็นหั่นตุ๋นนะคะ
หั่นตุ๋นอ๋อวิธีการจะเอาไปทำอาหารต่างเนี่ยการหั่นก็สำคัญด้วยเหรอ?
สำคัญด้วยแบบนี้เราเราหั่นแบบ
เป็นก้อนก้อนเป็นลูกเต๋าอย่างนี้ เอาไว้ตุ๋นใช่ไหม เป็นลูกเต๋าอย่างนี้

เวลาหั่นเนื้อจราเข้มันเหมือนหั่นเนื้อวัวไหมที่เราจะต้องดูลายทางลายกล้ามเนื้อเขาอย่างเงี้ย
บางครั้งเราก็ต้องดูด้วยว่าให้มันสวยนะคะแต่จริงๆแล้วเนื้อจระเข้นี่มันเป็นทางลายทางของมันอยู่แล้ว

กระดูกเอาลงไว้ ต้มน้ำซุป

ได้ค่ะแต่ว่าที่นี่นะไม่ได้ไม่ได้กระดูกแต่ว่าเรามีกระดูกอ่อน

อย่างนี้โลละเท่าไหร่เนื้อจราเข้เนี่ย
โลละกิโลละสามร้อยค่ะ

เดี๋ยวผมช่วยหยิบอันนี้เครื่องตุ๋นนะเครื่องตุ๋นต่างว่ามีอะไรบ้างมา เอาล่ะ
บุกเข้ามาดูการวิธีการทำการตุ๋นเนื้อจราเข้นะครับ
พูดถึงส่วนผสมก่อนแล้วกันนะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างสำหรับตุ๋นเนื้อจราเข้เนี่ย

นี้เขาเรียกว่าผงที่จะตุ๋นคือมาจากส่วนนี้
มีอบเชยมีปล่อยกั๊กมีลูกกะวาน
คล้ายพะโล้คล้ายเครื่องพะโล้ใช่ไหม ค่ะ

คล้ายกันอันนี้บดให้เรียบร้อยกลายเป็นผงแบบนี้

ของนี้ใส่ใส่เมื่อเราตุ๋นเสร็จ
กี้กับเห็ดหอมใส่เมื่อตุ๋นเสร็จเหรอ

แล้วมันมีสูตรลับอะไรไหมที่ไว้ดับคาวเนื้อจราเข้

ใช่ค่ะแล้วก็ลูกก๋วยกั๊ก
ป้าไทยแอบกระซิบให้ทีมงานฟังว่า
การจะตุ๋นเนื้อจราเข้ให้ได้ที่นั้นนะคะ

เพราะหากไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็
อาจจะได้เนื้อจราเข้ตุ๋นที่มีกลิ่นสาบ
พอนำไปทานก็จะไม่อร่อย
แต่ป้าไทยเขาคิดค้นและทดลองมาแล้วว่า

และกลิ่นหอมให้กับเนื้อจราเข้ตุ๋นนั่นเอง

แต่ต้องนำน้ำเดือดเท่านั้นใช่ไหม นี่ใส่ไปแล้ว ปึ๊บโอเค อันนี้อะไร ซีอิ๊วดำ เพิ่ม ค่ะน้ำเดือด แล้วก็ขอซีอิ๊วค่ะน้ำซีอิ๊ว ดำ

สวย สีสวยจากนั้นเราก็ใส่เนื้อ

ตุ๋นไปเรื่อยตุ๋นให้มันงวดไปเรื่อย
ไฟไฟร้อนใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนได้

ค่ะหนังแต่ว่าเราเราเลาะออกหมดแล้วนะคะ

เรียกน้ำย่อยด้วยเนื้อจราเข้ตุ๋นน่าทานน่าทานนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ
ส่วนผสมอื่นและรสชาตินั้นจะเป็นยังไง
ช่วงหน้ามีคำตอบแน่นอนจ้า